เดินตามป่าอ้อยเงี้ย แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องมาหรอกอืม

นิสัยมันยังไม่ตายมั้ง

ไหม

ใกล้เคียงคือเธอหนีบท้องสองใช่ไหม ขุดลงลึกๆไปเลยขุดลึกๆเลย ตา ขึ้นขึ้นขึ้นมาได้ไหม คิดว่า